วอร์มมาขนาดนี้ไปเต้นกันต่อเลยดีกว่า

พร้อมชนะ พร้อมใช่ไหมคะดิฉันจะพาไปเต้นแอโรบิก พร้อมมากเลย

หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นี่ลีลาไม่ธรรมดาเลยนะคะทั้งคุณชนะคุณนิวนาวเลย
ตลาดแตกเลยจ้านี่นะคะคือพ่อค้าแม่ค้า
ในตลาดสดเทศบาลเมืองมหาสารคาม
ก็ออกมาออกกำลังกายด้วยการเต้นแอโรบิก

ไม้มาประกอบการเต้นแบบนี้แหละคุณ
งานนี้นะคะนายแพทย์กิติศักดิ์คณาสวัสดิ์
นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองมหาสารคามเนี่ย
ก็เต้นมาด้วยนะคะไปเต้นกับเขาด้วยเหมือนกันนะคะ
นายแพทย์เขาบอกว่าการเต้นอาราบิกแบบนี้ถือว่าเป็นการกีฬาประเภทหนึ่ง
ที่จะช่วยพัฒนาสุขภาพแล้วก็พลานามัยของเราเนี่ย
ให้มีร่างกายที่แข็งแรงอดทนแล้วก็มีจิตใจที่แจ่มใสดีงามนั่นเองนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดก็อย่างที่รู้กันนะคุณ
เขาขายของกันทุกวี่ทุกวันก็ไม่ค่อยจะมีเวลาได้มาออกกำลังกำลังกายอะไรกันนะคะ
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทำให้พ่อค้าแม่ค้าในตลาดได้พักผ่อน
แล้วก็ได้ยืดเส้นยืดสายกันด้วยไม่ได้นั่งอยู่อย่างเดียวนะคะ
ในสัปดาห์หนึ่งเขาแนะนำว่าควรออกกำลังกาย๓ครั้งต่อสัปดาห์
ครั้งละไม่ต่ำกว่า สามสิบ นาทีนะคะเพื่อเป็นการเสริมสุขภาพให้ร่างกายเราแข็งแรง
แค่ขยับนิดหน่อยสามสิบนาทีอย่างนี้ก็ได้ออกกำลังกายแล้วดีกว่านั่งอยู่เฉย
ปิดร้านไม่คงไม่ขายเต้นกันทั้งวันทั้งคืน
ลูกค้าจะมาซื้อตอนเต้นอยู่ก็ลูกค้าเต้นก่อน

นี่เราชอบนะเอาผักเอาอะไรที่ขายมาเป็นอุปกรณ์ในการออกกำลังกาย
ต้องเห็นไหมก็มีไอเดียดีนี่ในแพทย์ก็เป็นแบบว่า คนนำเต้นอยู่ด้านหน้าด้วยนะคะ
เขายังมีแรงอยู่เขาแข็งแรงเขาออกกำลังกายทุกวัน
คุณอย่าเอาบรรทัศน์ของตัวเองมาเป็นที่ตั้ง
คุณเดินเดินสองก้าวแล้วดมยา

ออกกำลังกายเนี่ยเป็นยาพิเศษนะ ถูกต้อง
แข็งแรงอายุยืนยาวแล้วก็จิตใจแจ่มใสด้วย